พาคุณผู้ชมไปปลอยเปรตกันก่อนที่กาซิโนคือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวที่นักพนันจากฝั่งไทยเนี่ยแห่กรูกันไปที่ปลอยเปรตถูกไหมคะ

แต่คราวนี้นักพนันจากปลอยเป็ดแทบจะกรูหนีกันเข้ามาในฝั่งประเทศไทย

มันมีระเบิดเกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามีคนไปเจอระเบิดอยู่นะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอามาวางจากไหนอย่างไร
ก็เลยหนีตายกันกลับฝั่งไทยแทบไม่ทันเลยนะคะ

จนมันระเบิดเสียงดังสนั่นเลยล่ะหลายคนก็ตกใจกัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองปลอยเป็ดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
พันเอกสหัสดลธเนชชัยพิทักษ์ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สิบสองบอกว่า
ได้รับแจ้งมาจากหน่วยความมั่นคงประจำปลอยเปรตประเทศกัมพูชาเมื่อวานนี้
ว่ามีคนร้ายขู่วางระเบิดหน้าร้านกาแฟที่อยู่หน้าบ่อนกาซิโนวินเนอร์ของก๊กอาน
จากนั้นก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยจัดกำลังเฝ้าระวัง
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเจอระเบิดวางอยู่จริงก็เลยเก็บกู้ทำลายระเบิดค่ะ
ซึ่งจังหวะที่เก็บกู้เนี่ยมันก็ต้องมีเขาใช้จะใช้แรงดันน้ำอัดเข้าไป
มันก็จะเกิดเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าวงความเสียหายเนี่ยจะไม่มี
คนก็ตกอกตกใจแตกตื่นกันหมดเลยค่ะบรรดานักพนันที่กำลังแม้
หน้าดำคร่ำเครียดอยู่ในบ่อนเนี่ยวิ่งออกมา
วิ่งออกมาแล้วก็รีบหนีกลับฝั่งไทยกันแทบไม่ทันเลยนะคะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่ารอปภประจำคาซิโนนี่แหละ
เป็นคนเห็นวัตถุระเบิดในห้องน้ำก็เลยเอาออกมาวางไว้ด้านหน้าบ่อน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บกู้ทำลายทิ้งไปแล้ว
อย่างที่รายงานไปนะคะไม่มีความเสียหายค่ะ